หาแนวทางกันสักนิดเผื่อจะพลิกชีวิตช่วงกลางเดือนที่กำลังจะถึงนี้ฮะ
เดี๋ยวแวะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาแล้ว
อ่างน้ำมนต์อาสมฤษีเนรครับ ค่ะ
มาแล้วเหรอมาแล้วแต่ก่อนจะไปอ่างน้ำมนต์

กุมารเจ้าสัวเหงกุมารเจ้าสัวเฮงและมีใครมาเนี่ยเขามาแก้บนฮะ
กุมารเจ้าสัวเหงมีคนมาแก้บนเพราะว่า
ถูกโชคลาภไปรอบปลายเดือนธันวาที่ผ่านมา
คุณมันเพลดวงแก้วครับมาพร้อมกับแฟนหนุ่ม
ก็นำเครื่องเส้นไหว้ประทัดหมื่นนัดมาแก้บน
กุมารเจ้าสัวเหงถูกไปเมื่อช่วง สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
ปรากฏว่าก็มาขอพรจากกุมารเจ้าสัวเหง
ตอนนี้ไม่ใช่มีแค่ขอด้านนอกนะฮะ
ขอกุมารเจ้าสัวเหงแล้วเดี๋ยวนี้เขามีองค์เล็ก

แล้วเดี๋ยวนี้เขามีองค์เล็กด้วยองค์เล็กทำไง

เวลาเราไปกระซิบขอที่นี่ก็มีเหมือนกัน จะได้สะดวกหน่อย

เพิ่งมีมาไม่นานนี่เองเห็นไหมฮะเนี่ย

และที่ขาดไม่ได้ขยับไปต่อที่อ่างน้ำมนต์ฤษีเนร
เลขโสรสสารตะหกตัวหลักเลย
มันจะหมุนวนก็จับชนกันเองนะฮะ

เป็นยังไง ปิ๊งเลย ปิ๊งเลยอะไรนะฮะ โอ้ยห้าสี่ ชัดเจน สอง

ให้ท่านผู้ชมเลี้ยงด้วยใจท่านผู้ชมเอง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มุมขวามันเลขอะไรอะ

ไม่ใช่เก้าพี่

มันคือสอง อ๋อไม่ใช่นี่อ๋อมันเจ็ดกับเก้าเหรอ
เก้ากับสาม มันต้องสองกับสาม
แต่พี่มองไปที่ก้นอ่างสิ มีหอย อะไรล่ะ
ชัดเจนปิ๊งเลยนะ
ขยับต่อจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขยับไปปราจีนบุรี
ริมถนนสายสามศูนย์สี่อำเภอกบินบุรี

ที่นี่ดังมาก ดังมากดังมากและเป็นมิติใหม่ฮะ
เพิ่มระดับให้เราจับตัวเลขกันใหม่เพราะอะไร
เพราะเราไม่ใช่ขอพรยกมือไหว้ดูทูปเสียงทายไม่ใช่แล้วฮะ
คนจ้องส่องเข้าไปที่หัวของเจ้าพ่อเสือ ไหน
นี่ไม่เห็นหัวเลยภาพโคกเต็มหมดเลยเออไม่ให้ไม่ให้ดู
ไม่ได้ดูหัวฮะแต่ให้ดูที่เขี้ยวและฟันของเจ้าพ่อเสือ
เดี๋ยวนี้คือมิติใหม่มองลึกลงไปถึงฟันเจ้าพ่อเสือ
เขาเห็นตัวเลขฟันซี่ขวาฟันซี่ซ้ายฟันซี่ขวาได้มาหกเอาขออภัยฟันซี่ขวาได้มาสาม
มองข้ามป่าฟันซีกซ้ายได้อีกสามรวมสองซีกแผงนี้หกหลัก
หลักนี่คือเทียบเท่ารางวัลที่หนึ่งเลยนะ
เทียบเท่ารางวัลที่หนึ่งเลยเห็นวงกลมยังฮะ
ดูวงกลมอีกทีขยี้ตาแตก
มองแล้วมีชาวบ้านเขาบอกเขาเห็นมากเขาเห็นชัดเป๊ะ

เป๊ะเป๊ะอะไรของพี่เนี่ยค่ะ

เป๊ะตรงไหนดวงผมไม่มีผมไม่มีดวงด้านนี้
เพราะฉะนั้นผมมองตาแตกผมก็มองไม่เห็น

คุณต้องไม่โกหกตัวเองว่าคุณ คุณเห็นหรือไม่เห็น

อย่าไปกับชาวบ้านแถวนั้นแถวนั้นเขาเห็นกัน

แต่ขออนุญาตอย่าโกรธกันกศช.
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกมาว่าเลขที่เห็นทางขวา
ห้าเจ็ดเจ็ด เลขที่เห็นทางซ้าย

มิติใหม่นอกจากขอสารเจ้าพ่อเสือ

ยังมีการส่องเลขจากฟันเจ้าพ่อเสือกันแล้ว

แต่ถ้ามองไม่ออกให้ออกไป

ก็เก็บเอาไปเสี่ยงทายเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ

ค่ะ เมื่อกี้ นี่นี่ชัดไหมนี่ก็ อะไรเหรอฮะ

เพราะว่ามันเป็นดวงของเขาจริง

สารเจ้าพ่อเสือใช่ไหม ใช่ปราจีนบุรีนะคะ